ฝากบอกเลยครับรถใหญ่ถ้าจะเลี้ยวชะลอแต่เนิ่นแล้วก็เปิดไฟบอกด้วย
รวมทั้งบรรทุกอะไรมาต้องมีผ้าแดงติดเอาไว้
และรถจักรยานยนต์โดยเฉพาะรายเดอร์ถ้าจะซอกแซกระวังให้ดีเพราะอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับ
เห็นอะไรไหมเห็นไหมว่ารถบรรทุกเขามีบรรทุกเหล็กเส้นมาเห็นไหม
ใช่ค่ะแล้วคือช่วงหนึ่งที่พี่ไรเดอร์พยายามจะเบรกถึงขั้นรถสะบัดเลยนะพี่ก๊อฟแต่เบรกไม่ไม่ทันจริงๆอะ
มันไม่ได้เสียบเข้าไปที่ตัวเขานะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นมันมันมีหลายจังหวะ
หนึ่งรถคันที่มีกล้องเขาอยู่ช่องซ้าย แต่รายเดอร์เหมือนจะแซงเขาและพยายามที่จะปาดไปข้างหน้าเขา ค่ะ
แต่จังหวะที่จะปาดไปเจอรถบรรทุกหกล้อซึ่งบรรทุกเหล็กเส้นมา
แล้วด้านรถบรรทุกหกล้อชะลอและหยุดเพื่อจะเลี้ยวขวา
รายเดอร์จังหวะที่จะปาดแทรกมาก็เลยไม่พ้นเพราะรถบรรทุกหกล้อคันนี้ดันจอดซะก่อน

เหตุการณ์ที่สองรถบรรทุกหกล้อคันนี้เห็นไหมว่ามีเหล็กเส้นแต่ไม่มีผ้าแดงผูกเอาไว้เป็นสัญลักษณ์

ได้ตรงได้เตือนอะไรนะฮะแล้วก็โชคดีเหลือเกินที่รายเดอร์เนี่ยไม่ได้บาดเจ็บถึงขั้นกับชีวิตนะฮะ
เพราะว่าเหล็กเส้นมันก็ยาวเหมือนกันอันตรายเหลือเกินอันตรายหลายอย่างถึงต้องบอกว่าเตือนทั้งคนขับรถบรรทุกที่มีของเตือนทั้งจักรยานยนต์โดยเฉพาะไรเดอร์ที่อาจจะซอกแซกไปหน่อย
นะคลิปนี้เราได้จากกล้องหน้ารถคันที่เขาขับขับตามไปแล้วก็เห็นเหตุการณ์นะครับอะอันนี้ก็ระวังกับเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะครับ